กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
กับผมนิยมเวชกามา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย

ตัดห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจะเหลืออะไร

เงินห้าแสนเก้าหมื่นล้าน

รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

งบกลางผมเข้าใจได้
ว่าเป็นงบมีความจำเป็น
เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการของนายกโดยเฉพาะเลย
เพราะนายกใช้อยู่คนเดียว

ใช้จ่ายอย่างรวดเร็วคล่องตัวทันต่อเหตุการณ์
อันนั้นคือหลักการท่านประธาน
แต่สองปีที่ผ่านมา
ผมยังไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย

งบกลางหกหมื่นห้าพันล้าน

ผมจะชี้ให้เห็นว่า
งบกลางซึ่งเป็นงบที่
ใช้จ่ายเพียงนายกนำเข้าคอลโลมอ
ขออนุมัติซึ่งคอลโมคงไม่มีไกลค่าขัดหรอกครับ
อันนี้คือตัวปัญหา ซึ่งผมต้องตัดห้า
ผมขอกราบเรียนท่านประธานให้ทราบว่า
งบกลางนี่ ห้าแสนเก้าหมื่นล้าน ซึ่งตั้งไว้เป็นปีที่เป็นปีที่สามเนี่ย
ให้ท่านไปเปรียบดูว่า งบลงทุนทั้งประเทศ ท่านใช้เท่าไหร่
มาเทียบดูที่กับงบกลาง งบลงทุนนะที่ผมพูดนี่
ก็หกแสนกว่าล้านหกแสนห้าหมื่นล้าน
อันนี้ต้องถามกรรมธิการที่เข้าไปทำด้วยว่า
ในสมัยหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ

ตั้งงบกลางหกหมื่นล้าน
ไม่ใช่ห้าแสนนะไม่เป็นหลักแสนหลักหมื่น
เพื่อนำไปใช้ในภารกิจที่จำเป็น
สภา นิติบัญญัติเรานี่แหละครับ
ฝ่ายค้านด่ากันเละด่าเสียหาย

พอเกิดซึนามิ การบริหารจัดการเฉียบพลัน
เงียบ ไม่มีเสียงตอบเกิดขึ้น

ตั้งงบประมาณเพียง หกหมื่นห้าพันล้าน

น้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมภาคกลางเละเทะ
ก็ใช้เงินตัวนี้เห็นเป็นชิ้นเป็นอัน
แต่วันนี้งบกลางสองปีที่ผ่านมา
วัคซีนจะเข้าแขนคน

วันนั้นผมจำนายกให้สัมภาษณ์บอกงบกลางหมดแล้ว
มันหมายความว่าอะไรท่านประธาน
โรคระบาดที่ยิ่งใหญ่ ของมนุษยชาติทุกวันนี้
ทำไมไม่เอางบกลางมาใช้กู้เงินไปสองรอบสามรอบ
แต่พี่น้องก็ยังได้ฉีดเข็มเดียว
บางคนยังไม่ได้ฉีด บ้านผมหกสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้ฉีด
เมื่อเช้านี่โทรบอกโอ๊ยดีใจหลาย
สอสอเอ้ย ได้ฉีดแล้วเข็มหนึ่ง
ท่านประธานครับวันนี้ประกาศให้ฉีดทั่วไป

อันนี้ผมต้องกลับเรียนว่า
ปัญหาแบบนี้อย่าให้มันเกิดขึ้นได้ไหม
ไอ้ที่เห็นสสเพื่อนผมพูดบอก
เรื่องได้ขออนุมัติคอลโลมอ
ผมถามเป็นยติในสภาแห่งนี้
คือโรคไวรัสวัว
ลัมปีสกินเนี่ยท่านพูดแล้วถูกใจผม
ผมเลยจำมา บอกว่า

ผมเปิดยติในนี้รัฐมนตรีช่วยเกษตรมาตอบว่า
เดี๋ยวจะไปขอใช้งบกลางเอาวัคซีนมากิจ
เอายามารักษาวัว
ลัมปีสกิน จนวันนี้ ต้องบอกเลยว่างบกลางที่ท่านบอกจะเอาไปทำเนี่ย
ยังไม่มีครับ บ้านผมผมโทรไปถามผู้ว่าบอก
แล้วเมื่อไหร่จะรักษาวัวนี่มันตายไปหลายพันตัวแหละ
เพื่อนสสบอกว่า เสียหายไปสองพันกว่าล้านเนี่ย
ผมจดเอาท่านพูดนะ ข้อมูลชัดเจนแบบนี้
และวันนี้ วัวที่มันตายไป ยังไม่ได้รับการชดเชยในงบประมาณ
ที่เป็นงบกลางที่ไปแก้ระเบียบ บอกว่าจากสามจากหกพันเป็นหมื่นกว่าบาท
สระบัวอายุไปเกินหกเดือนวันนี้ผมถามว่าแล้วทำไมไม่ให้เขา
ถามทางประสุทธิ์บอกยังไม่มีหนังสือสั่งการจากส่วนกลาง
จะปล่อยให้มันตายหมดทั้งจังหวัด ทั้งประเทศหรือยังไงท่านประธาน
งบกลางนี่คือตัวปัญหา ผมจึงต้องตัดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
วันนี้ วัคซีนหลายท่าน ที่ไม่ได้ฉีด
ในสภาอาจจะได้ฉีดต่อพี่น้องบ้านผม พี่น้องในกรุงเทพก็ยังไม่ฉีด
ชัดเจนในเรื่องนี้ ผมจึงต้องตัด เกินครึ่งอะหกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สองแสนเก้าหมื่นล้านเนี่ย ด้วยความรู้สึก
ไม่รู้สาวัคซีนจำเป็นคนตายเกลื่อนเมือง อันนี้คือเหตุคือเหตุผลนะ
ไม่ใช่เป็นวาระแรกนะ ท่านไม่ต้องบอกผม
มันเป็นเหตุเป็นผลที่ผมจำเป็นต้องตัดงบกลาง
วัคซีนไม่มีฮะท่านก็อ้างเหยื่อตัวเดียว
แม้เขาถังกระทั่งเขาให้มาของบริจาคน่ะ
ไฟเซอร์น่ะท่านยังจัดการกันยังไม่ได้
แล้วจะจัดการวัคซีนได้อย่างไร ไม่ต้องของซื้อมานะ
ของบริจาค ผมจึงถือว่าการจัดการของพวกท่าน
ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงขอบคุณมากท่านประธาน